พร้อมสิครับต้องพร้อมเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเรื่องดูแลประชา
ชนนะ แล้วเรื่องวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขามองว่าล่าช้า เรายืนยัน เดี๋ยวตอบเดี๋ยวรอฟังตอบ
ตอบตอนนี้ก็ คือมาถึงแน่นอนใช่ไหมคะล็อตแรกสองแสนโดส ก็

ก็ส่วนใหญ่ที่ฟัง การอภิปรายก็ยังไม่ได้มาเอ่อ
ยังไม่ได้เน้นมาที่กระทรวงสาธารณสุขเยอะนะครับก็ผมก็มี การเตรียมข้อมูล ตาม ข้อเท็จจริงตามสิ่งที่ได้ทำมาโดยตลอด

ก็พร้อมที่จะชี้แจง หวังหวังว่าวันนี้คงคงจะจะได้มีโอกาสชี้แจงครับ
ผมก็ฟังทุกคนนะครับฟังทุกฝ่ายทุกคนก็ มีอารมณ์บ้างมีอะไรบ้าง
ก็เราก็ต้องต้องปล่อยให้ผู้อภิปรายได้เอ่อ

เราเราอย่าไปมีอารมณ์ร่วมด้วยก็แล้วกัน
ทุกอย่างก็มาจากประสบการณ์มาจากความชำนาญเวทีอะเนาะ
ปีนี้ท่านก็ปีที่หกแล้วนี่ เป็นเรื่องเรื่องธรรมดา
ทุกคนทำหน้าที่ได้ได้
สมสมอย่าไปราคาเลยนะทุกคนทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็
ฟังฟังดูทุกฝ่ายก็คือทำเพื่อประชาชนนั่นแหละ นะครับ
ฝ่ายค้านก็ ถามแทนประชาชนฝ่ายรัฐบาลก็มีหน้าที่ตอบคำถาม
ถ้ารัฐบาลได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว
แล้วประชาชนยังไม่เข้าใจก็ต้องใช้โอกาสนี้ในการที่จะทำความเข้าใจให้กับประชาชน
ถ้าถ้าไม่มีอะไรใหม่ก็แสดงว่า รัฐบาลทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ได้ดีแล้ว

ฝ่ายรัฐบาลเองก็ ฝ่ายรัฐบาลก็เอาข้อเท็จจริงมาพูดก็ไม่มีอะไรที่จะต้อง ปรุงแต่ง
ก็ดีก็เป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งว่ารัฐบาลทำงานอย่างเต็มที่นะครับ
ครับครับต้องต้องตามกำหนดเพราะผมไม่ได้เป็นคน กำหนดเองนี่
เราต้องได้รับแจ้งจากผู้ที่ผลิตวัคซีนนะครับ
ว่าเขาจะจัดส่งมาวันนี้ไฟล์นี้นะเราก็ต้องเตรียมตัวไป ไป บริหารจัดการให้เรียบร้อยนะ
ถือว่าเป็น เป็นวัคซีนที่ทาง องค์การเภสัชกรรมจัดซื้อ

เราเอาเอาตามคณะกรรมการบริหารวัคซีน
ตามใจตัวเองไม่ได้ เรื่องวัคซีนเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ
เรามีคณะกรรมการตั้งแล้วนะครับ

ดูจาก ผลการทดลอง

ที่ ทางบริษัท
ผู้ผลิตวัคซีนเป็นคนเขียนมา

ก็ให้คณะกรรมการเป็นผู้ตัดสิน

ผมจะเอาก่อนให้คนนี้ก่อนคนนี้ก่อน

ความมั่นใจตอนแรกนึกว่าจะคิดว่าท่านนายกหรือว่าท่านรัฐมนตรีจะเป็นคนที่ฉีดให้เป็นตัวอย่างให้เห็น ก็ถ้าถ้าถ้าเราเขา

มีคำแนะนำบางส่วนอยู่ถ้า

แต่ถ้าเกิดเกินนั้นก็ไม่ควรไปทำเรา
จะเอาชีวิตคนมา มาพิสูจน์อะไรไม่ได้นะฮะ

ผมพร้อมฉีด นะครับ เข็มแรกเข็มสองไม่สำคัญหรอกขอให้ได้ฉีด แต่ว่าคนอายุหกสิบคือยังยังไม่สมควรฉีดในรอบแรกนี้ ในของซีโนแวคเนี่ย
เขียนว่าเขายังไม่ได้ทำการทดลองในคนอายุหกสิบมากเพียงพอ แต่เขาก็กำลังทดลองอยู่
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพอ คนไหนก็ตามที่อายุเกินหกสิบมันก็ ไม่ควรจะแบบเอ้ยเอาคือเรื่องนี้มันแบบสปิริตหรือเอาความ ความแกร่งไม่ได้ นะครับ
ทำดีที่สุดนะโอเค